มาดูเรื่องของอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกันในหลายพื้นที่นะครับ
ไปที่จังหวัดกระบี่มีผู้เสียชีวิตแล้วสองราย
ล่าสุดเกิดเหตุรถยนต์พลิกคว่ำบริเวณถนนเพชรเกษม
ช่วงโค้งสายโป๊ะตำบลเหนือคลอง
เป็นเหตุให้นางสาวโชติรสมโนใจอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี
เสียชีวิตในที่เกิดเหตุนะครับ
ผู้เห็นเหตุการณ์เล่าให้ฟังนะครับว่า
เห็นรถของผู้ตายขับมาอย่างเร็ว
ก่อนจะพุ่งหลุดโค้งชนเข้ากับต้นไม้บนเกาะกลางถนน
เสียหลักพลิกคว่ำหลายตลบนะครับ
ทำให้ตัวผู้ตายกระเด็นออกมานอกรถ
ศีรษะนั้นกระแทกกับพื้นเสียชีวิตทันทีนะครับ
เบื้องต้นตำรวจคาดว่าผู้เสียชีวิตเกิดอาการวูบหลับใน
จนทำให้รถนั้นเสียหลักดังกล่าวนะครับ
ทั้งนี้ในส่วนของพื้นที่จังหวัดกระบี่
ถือว่าเป็นผู้เสียชีวิตรายที่สองแล้ว
นับตั้งแต่เริ่มเปิดศูนย์ป้องกันอุบัติภัยทางท้องถนน
ช่วงเฝ้าระวัง เจ็ด วันอันตรายนะครับ
ผมก็พยายามดูอยู่ว่าเจ็ดวันอันตรายยอดของวันนี้มาหรือยัง
ยังนะครับ เพราะว่าเขาก็จะแถลงกันช่วงประมาณนี้แหละ สิบเอ็ด

ใช่ค่ะ แต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยทางด้านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย

ก็บอกว่าไม่ได้คาดหวังว่ายอดของการสูญเสียเนี่ยจะไม่เกิดขึ้น
ครับ แต่อยากให้เกิดน้อยที่สุดนั่นเอง
เราก็ต้องช่วยกันนะครับในการลดอุบัติเหตุบนท้องถนนด้วยครับ ค่ะ